ว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปภาพนี้กันไปบ้างแล้วนะคะผู้ชายคนนึงค่ะ
ในมือถือวัสดุบางอย่างคล้ายคล้ายกับปืนสงครามครับ
แล้วก็ไปขู่คู่กรณีไปหาว่าคู่กรณีไปลัดคิว
ตอนที่นำรถไปตรวจสภาพรถเนี่ยค่ะภาพภาพภาพนี้นะคะ
เป็นสถานที่ตรวจสภาพรถของเอกชนนะคะที่นครราชศรีมา
แล้วในมือดูนะคะมันดูคล้ายคล้ายปืนสงครามนะ
เหมือนเอ็มสิบหกอะไรใช่ ตามคลิปภาพแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นถึงรองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครราชสีมานะคะ โอ้โห

นี่ค่ะใครเห็นใครก็ตกใจค่ะว่าอุ้ยคุณถืออะไรมาเนี่ย
แล้วก็ไปจริงไปข่มขู่คู่กรณีอีกไปหาว่าเขาแซงคิวอีกอะไรอีกนะคะ
ครับ ผู้ชายคนนี้ตามคลิปเนี่ยนะคะเป็นรองผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็เนี่ยค่ะตามที่เห็นในคลิปเลยสุดท้ายแล้วเราตรวจสอบให้แล้วนะคะ
สิ่งที่เขาถืออยู่ไม่ใช่ปืนนะคะ ไม่ใช่ปืนเป็นพินค่ะ
พินเหรอ พินที่ทำจากไม้ อ๋อแต่ทำเป็นรูปปืน ใช่
นี่คือพินค่ะอ๋อแต่มันคือคล้ายปืนมากค่ะ คือเราเราถามเข้าไปเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่เรียนดนตรีไทยเขาแกะสลัก
พินเป็นรูปปืนมาให้คุณครู จะเห็นว่ามีสายเอ็นสายอะไรพวกนี้ ใช่
แต่ถือลงมาคุณเขียนมาสอน นี่นี่เห็นสายไหม แต่มันก็น่ากลัวนะคะ
ใช่ค่ะคือเครื่องดนตรีก็จริงค่ะแต่โอ้โหหน้าตามัน คนเห็นก็ตกใจค่ะ
ครับ จากเหตุการณ์นี้นะคะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนสพโชคชัยนครราชศรีมานำสำนวนคดี
ส่งอายการเพื่อพิจารณาส่งฟ้องต่อสารแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานตรวจสภาพรถเอกชนในพื้นที่อำเภอโชคชัยนครราชสีมา
อายการมีความเห็นสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งอาวุธปืนสงครามปลอม
ไปตรวจพิสูจน์นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพินที่ทำจากไม้เป็นเครื่องดนตรี
แต่หน้าตามันคล้ายปืน ประเด็นคือต้องไปตรวจสอบ ครับ
ไปพิสูจน์ว่าเข้าข่ายเป็นความผิดกรณีสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือเปล่า อ่า
นี่ค่ะอาจจะเป็นความผิดได้นะคะลักษณะแบบนี้นี่
ก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์สิ่งเทียมอาวุธปืนนำมาประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมนะคะ
หนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลค่ะแล้วก็นำตัวรองผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้
ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดนครราชศรีมาข้อหาเบื้องต้นก็คือ
เป็นความผิดในลักษณะคมขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับรองผู้มนุยการโรงเรียนคนที่ก่อเหตุ
อยู่ในพื้นที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
และผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวค่ะ

ตอนนั้นเป็นรองผู้มนุยการโรงเรียนเสริงสาง
ในอำเภอเสริงสางนครราชศรีมา
เอามือตบหัวเด็กนักเรียนค่ะ
ตบหัวเด็กนักเรียนชายชั้นม๕
ที่หน้าเสาทงนี่นี่หน้าเสาทงนะคะ

ใช่ค่ะเด็กนักเรียนเขากำลังมีการชุมนุมเรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยชี้แจงเรื่องของการบริ
งานที่ไม่โปร่งใสแล้วคลิปนี้ล่ะค่ะ
หลุดออกมาก็กลายเป็นข่าวดังไปแล้วรอบหนึ่ง

ตอนนั้นเนี่ยตามภาพในคลิปนี้นะคะ
จากเหตุการณ์นั้นถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
แล้วก็ย้ายให้ไปเป็นรองผู้บริการโรงเรียนจราเข้หินสังคกิจวิทยา

ถือพินไม้คล้ายปืนไปอารวาส
บางอย่างที่มันคล้ายอาวุธนะคะแต่มันไม่ใช่อะ
แต่คนกลัวคนตกใจเอ๊ะแบบนี้จะมีความผิดไหม
ที่สำคัญก็คือตัวแกนี่แหละใช่ไหมจุดเดือดต่ำเหลือเกิน
ไปหาว่าเขาแซงคิวคือรถคันหน้าเนี่ยเขาเข้าผิดช่อง
เขาก็เลยต้องถอยเพื่อเข้าให้ถูกช่อง
ค่ะไปบอกเขาแซง แกจอดอยู่ข้างหลังแกก็คิดว่าอ้าวคันนี้แซงคิว